เรือที่ใช้ในพระราชพิธีนี้นะคะจะมีการซ่อมแซมและบูรณะหลายส่วน
ซึ่งนอกจากจะมีการบูรณะลวดลายตลอดลำเรือและขนเรือพระราชพิธีแล้วค่ะ
สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรยังทำการซ่อมแซมอาพรพันธ์
รวมถึงเครื่องประกอบเรือพระราชพิธีด้วยโดยในส่วนของอาพรพันธ์นั้น
งานผ้าลายทองแผลลวดนั้นถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เสริมความวิจิตรให้กับขบวนเรือพระราชพิธีนะคะ
ขั้นตอนการซ่อมแซมนั้นเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
นายช่างประณีตสินค่อยใช้ไหมสีเหลืองทองปักบนผ้าสักกระหลาดสีเขียว
ลวดลายก้านขดใบเทศที่ได้ฉลุไว้
ถือเป็นหนึ่งในขั้นตอนของการจัดทำทงสามชายเล็ก
สำหรับใช้ประดับขนเรือรูปสัตว์ในขบวนพยุหายาตราทางชนละมาก
เรือพระราชพิธีทั้งห้าสิบสองลำจะได้อวดโฉมกลางลำน้ำเจ้าพระยา
ในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครโดยขบวนพยุหายาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพัน
สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
รวมทั้งอาพรพันธ์และเครื่องประกอบเรือพระราชพิธีทั้งหมด
ทงสามชายเล็กเป็นอาพรพันธ์หรือเครื่องประดับชิ้นหนึ่ง
ที่ใช้ตกแต่งในขบวนเรือพระราชพิธีครั้งนี้
สำนักช่างสิบหมู่ได้จัดทำใหม่หนึ่งคู่
เพราะของเดิมได้รับความเสียหายจนไม่สามารถซ่อมแซมได้
นอกจากนี้ยังได้ซ่อมแซมผ้าลายทองแผ่ลวด
ทั้งผ้าคลุมหลังคาพระแท่นบันลังกัญญาผ้าม่านเรือพระที่นั่ง
ซึ่งแต่ละลำจะมีลวดลายที่แตกต่างกันออกไป
ผืนนี้เป็นผ้าม่านประดับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เป็นผ้าลายทองแผ่ลวดปักลายคมพุ่มข้าวบินใบเทศก้านแย่ง
ยุนีธีรนันหัวหน้ากลุ่มงานช่างปิดทองประดับกระจกบอกว่า
ลวดลายผ้าม่านประดับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
มีความละเอียดประนีตกว่าทุกลำ
โดยรอบท้องผ้าปักลายกรวยเชิงลายประจำยามและลายลูกฟักก้ามปู
ด้านหลังดาดด้วยผ้าต่วนสีน้ำเงิน
ส่วนเรือพระที่นั่งนารายทรงสุบันรัชกาลที่เก้า

ใบเทศดาดด้วยผ้าต่วนสีแดง
แต่เรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชง

ปักลายหน้าเกี้ยวบนผ้าสีชมพู

ยังรวมถึงการซ่อมแซมผ้าหน้าจัว
ผ้าหลังคาครึและผ้าปีกนก
รวมทั้งผ้าขนเรือของเรือพระราชพิธีลำอื่นด้วย
สำหรับลวดลายที่ใช้จะแตกต่างกัน

ชั้นยศของผู้ใช้เรือนั้น
งานช่างผ้าลายทองแผ่ลวด
ถือเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ
ที่มีขั้นตอนกระบวนการสร้างงานมากมาย
ตั้งแต่การออกแบบลวดลายนำมาตอกฉลุ

นำไปปิดด้วยทองคำเปลวและประดับกระจก

ถือเป็นงานช่างแขนงหนึ่งในหมู่ช่างสนะไทย
หรือช่างเย็บปักชุนเกี่ยวกับเครื่องภูสาอาพร
วัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับงานเนื่องในสถาบันพระมหากษัตริย์

นำมาใช้เป็นเครื่องประดับตกแต่งในขบวนเรือพระราชพิธี
ในพระราชพิธีเสด็จทางชนละมาก
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม
วัชรพงศ์ชัยงามถ่ายภาพ
สรัญญาคงอยู่ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน